มาดูเรื่องราวของคนดีคนมีน้ำใจนะครับ
เพราะว่าเกิดอุบัติเหตุคุณอุบัติเหตุทางรถยนต์นะครับ
ที่ถนนเส้นสัตหีบนะครับ
แล้วก็ทำให้รถยนต์ซึ่งมีชาวต่างชาติ
แล้วก็ภรรยาชาวไทยตกลงไปในร่องน้ำ
มีผู้ได้รับบาดเจ็บติดอยู่ในนั้นคือทั้งสองคนนั้นนะครับ
ปรากฏว่ามีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งยังใส่ชุดเจ้าหน้าที่อยู่เลยนะครับ
เป็นผู้หญิงด้วยลงไปช่วยแบบที่ไม่ได้สนใจอะไรเลย
ว่าที่ลงไปจะเป็นโครนหรือจะเป็นอะไรเละก็ตามนะฮะ
แต่ด้วยจิตใจในการที่จะช่วยเหลือคนที่บาดเจ็บเนี่ยนะครับ
โดยทางร้อยตำรวจเอกหญิงกาญจนพัฒน์ปัธวะศรีสุธา
เป็นรองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรสัตหีบอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะครับ
แต่ในขณะที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยกำลังช่วยเหลือผู้บาดเจ็บอยู่นั้น
ได้มีผู้หญิงคนหนึ่งก็คือคุณวิพาดากิ่งเกรดนะครับ
เธอเป็นนักรังศรีเทคนิคโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์กรมแพทย์ทหารเรือ
ก็สวมชุดทำงานลุยโครนลงไปเลยลงไปช่วยเหลือผู้บาดเจ็บทั้งสองคน
ทำให้ประชาชนที่ยืนมุงดูเหตุการณ์ต่างก็พากันชื่นชมนะครับ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้นำผู้บาดเจ็บทั้งคู่ส่งโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์
กรมแพทย์ทหารเรือที่คุณวิภาวาวิภาดาเนี่ยเขาก็ทำงานอยู่ที่นั่นนะครับ
จากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่าสองสามีภรรยา
เพิ่งออกมาจากโรงพยาบาลนั่นแหละครับ
แล้วก็หลังจากที่นายคอนราชได้เข้าไปตรวจร่างกาย
ก่อนที่จะขับรถกลับบ้านพักขณะขับมาตามถนน
รถได้เกิดเสียหลักจนทำให้เกิดเหตุดังกล่าว
แล้วก็จนทำให้เกิดภาพแห่งความประทับใจ
ตรงที่มีเจ้าหน้าที่หญิงลุยโครนเข้าไปช่วยเหลือนะครับ